ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุยิงตำรวจสายตรวจแสมดำนะครับ

ซึ่งคนร้ายอ้างว่าตกใจพอถูกเรียกตรวจ
เนื่องจากว่าเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมา

ทำให้มีอาการกังวลแล้วก็คิดว่าจะมีคนดักทำร้าย
เหตุการณ์ตำรวจถูกยิงที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ

ตำรวจจู่โจมนครบานคลองตัน
ก็ถูกคนร้ายยิงเช่นเดียวกัน
ความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตของตำรวจสายตรวจนี้

บริเวณบ่อกุ้งแห่งนี้เป็นจุดที่คนร้าย
และทิ้งอาวุธปืนของกลางไว้ใต้โครนตม
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก

และใช้เวลาค้นหานานกว่าสี่ชั่วโมง
จนกระทั่งอาสาชุดประดาน้ำ
งมพบเป็นปืนของกลางขนาด เก้า มิลลิเมตร

ไม่ได้ตั้งใจยิงดาบตำรวจเกรียงศักดิ์
เพียงแต่ตกใจที่โดนเข้าขอตรวจค้น

เพิ่งมีปากเสียงกับคู่กรณี
เลยเกรงว่าจะถูกทำร้าย เขาก็ตะโกนมาว่าเฮ้ยมึงจอดมึงจอดผมก็ตกใจ พอพอผมตกใจเสร็จผมก็กระโดดลงจากรถวิ่งวิ่งแล้วคราวนี้ผมไปพยายามจะยิงขู่เพื่อที่ไม่ให้เขาวิ่งตาม แล้วพอดีว่ามีพี่คนคนที่ขับรถ เขาขับรถมาดักหน้าผมจังหวะที่ผมยิงอยู่พอดีทำให้ผมยิงโดนเขา

เมื่อช่วงดึกของวันที่สิบมกราคม
ขณะที่ดาบตำรวจเกรียงศักดิ์คงแจ่ม
และสิบตำรวจตรีนัทพรศรีวิเศษ

จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันปอตท.
ถนนพระรามสองย่านบางขุนเทียน
พบชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์

ชายคนดังกล่าวขัดขืนและเร่งเครื่องหลบหนี

คนร้ายได้ชักปืนยิงใส่ ห้าถึงหก นัด
โดยกระสุนได้เฉียวผ่านลำคอและหน้าอก

ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
แล้วไปเจอคนร้าย ท่าทางมีพิรุธ
เขาขับหลบหนีผมก็ไล่ติดตามไป
พอดีรถเขาเครื่องดับ
แล้วก็ผมเห็นเขาดึงอะไรมา

คู่ตรวจผมโดดลงติดตามไป
ผมก็เอามอไซค์ขี่ไปดักหน้า
พอดีมีรถพ่วงขวางอยู่

พ้นรถพ่วงนิดนึงก็ก็ยิงใส่แล้ว

แฟนสาวของดาบตำรวจเกรียงศักดิ์ยอมรับว่า
หลังทราบข่าวก็รู้สึกตกใจ
แต่โชคดีที่มีเสื้อเกราะทำให้ไม่บาดเจ็บมาก
พร้อมบอกให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ลักษณะนี้ระวังตัวมากขึ้น
พอเราสอบถามเจ้าหน้าที่ที่โทรมานะคะ
บอกน้องบอกว่าใส่เราก็เริ่มอุ่นใจแล้วว่าเขามีเสื้อเกราะมันจะมันจะ
เบามากกับ การโดนกระสุนเป็นคนที่ทำงานด้วยความตั้งใจค่ะ
ในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่
แล้วถูกคนร้ายยิงจนได้รับบาดเจ็บเพราะ
มีเหตุการณ์ยิงตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่หลายครั้ง
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่ดาบตำรวจธนุวงศ์สุธรรม
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสังกัดชุดจู่โจม
ตำรวจนครบานคลองตันได้ออกตรวจพื้นที่
ก่อนพบกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย
รวมตัวกันบริเวณใต้สะพานลอย
หน้าเมรีอาบอบนวดถนนเพชรบุรี

ก่อนที่จะถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงปืนเข้าใส่สี่นัด

ถูกยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการ

ทบทวนยุทธวิธีปฏิบัติตัว
และตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันตัว

เสื้อเกราะให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้

ถือเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายตลอดเวลา
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน